ใหญ่ก็เช่นเดียวกันนะคะ

เราเคยเห็นแต่รถเล็กเนี่ยขับปาดกันไปปาดกันมา
แต่คราวนี้เป็นรถใหญ่ขับปาดหน้ากันค่ะ

อย่าใจร้อนแล้วก็ขอให้แบบมีการแบ่งปันกันบนท้องถนนจะได้ไม่เกิดเรื่องร้ายแรง